ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งนะครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ในช่วงค่ำนะครับเป็นห้างแห่งหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดนทบุรีนะครับ
คือร่วงลงมาแล้วก็ตกมาตรงบันไดเลื่อนพอดี
มีคนที่เห็นบอกโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ

เป็นชาวสุราชธานีนะ
ร่างกระแทกบันไดเลื่อนชั้นล่าง

มีคนที่มาเดินห้างอยู่ก็เห็นนะครับ
แม่ของน้องที่เป็น หนุ่มวัยรุ่นวัยสิบหกปีเนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้ก็พาลูกชายมากินข้าวที่ห้าง

แม่ก็ไปซื้อของทางหนึ่งลูกก็ไปทางหนึ่งนะครับ
กำลังซื้อของอยู่ได้ยินคนพูดว่ามีคนตกลงมาจาก ชั้นบนของห้าง

แต่ปรากฏว่าปลายสายเป็นพยาบาลนะฮะ
บันไดเลื่อนตรงเนี้ยจากชั้นเจ็ดลงมากระแทกปึ๊กตรงนี้เลย ค่ะ นะครับ
คือแม่โทรหาลูกเลยพอรู้ว่ามีคนตกมีคนกระโดดตกลงมากระโดดตกลงมาเนี่ย

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาล

วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ภูมิกับการสพปักเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ดูกล้องวงจรปิดของห้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
พบว่าก่อนเกิดเหตุ
น้องที่เสียชีวิตเดินวนเวียนอยู่ที่บริเวณชั้นเจ็ดของห้าง
แล้วก็เดินไปที่บันไดเลื่อน
หลังจากนั้นเอามือไปจับที่ขอบเหล็กแล้วกระโดดลงมานะฮะ
ตกลงตำรวจดูกล้องวงจรปิดของห้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนแรกเมื่อวานไม่รู้ว่าตกลงมาได้ยังไง ครับ
ก็ยังคิดว่าอาจจะพลัดตกลงมาหรือเปล่า
ตกลงน้องกระโดดลงมานะครับ
ก็สอดคล้องกับคำให้การของพยานนะครับที่เห็นเหตุการณ์
รวมทั้งข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่แจ้งกับตำรวจนะครับ
เพราะว่าลูกชายวัยสิบหกปีเนี่ยคือน้องเขาอยากจะไปเรียนหนังสือต่อต่างประเทศ
แต่ทางครอบครัวไม่ให้ไปก็เลยคาดว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน
หรือว่าความน้อยใจของเด็กนะครับก็เลยคิดสั้นกระโดดลงมานะครับ
ก่อนที่จะก่อเหตุ ผู้ตายยังส่งข้อความไปหาเพื่อนนะ
เหมือนกับบอกว่าเขาจะก่อเหตุอย่างนี้ ส่งข้อความไปให้เพื่อน
ทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับวันนี้พ่อกับแม่ก็ไปรับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อแล้วนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เองก็ยังโศกเศร้าเสียใจแล้วครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็จะตั้งศพที่วัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนนะฮะ
แล้วก็ แพทย์ลงสาเหตุการเสียชีวิตก็คือสมองฉีกขาดแล้วก็กระโหลกแตกด้วยนะครับ